คุณผู้ชมครับมาดูเหตุสลดใจเมื่อคุณตาวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
กินขนมเปี๊ยะแล้วเกิดติดคอ

เพื่อนบ้านพยายามเข้ามาช่วยปั๊มหัวใจ
แต่ก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตของคุณตาท่านนี้ไว้ได้
ตำรวจระบุว่าผู้เสียชีวิตป่วยเป็นโรคระบบประสาท
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นก็คาดว่ารีบกินขนมเปี๊ยะ
เพราะว่ากลัวน้องชายจะมาแย่งกินขนม
ก็เลยติดคอจนเสียชีวิตนะครับ

ในตำบลกระทุ่มล้มอำเภอสามพราน
ก็พบศพของนายสมพงศ์นิสุวรรณอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี
สภาพนั่งพิงกำแพงในห้องน้ำ

ไม่พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับ
โดยคุณลุงเฉลิมพรวิชิตนาคอายุ หกสิบห้า ปี

เล่าให้ฟังนะครับว่าผู้เสียชีวิตอาศัยอยู่กับน้องชายสองคน
และทั้งคู่ก็มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับระบบประสาท
ก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตเพิ่งจะกินข้าวเสร็จนะ
แล้วก็น้องชายผู้เสียชีวิตก็ออกไปซื้อขนมเปี๊ยะมากิน
ทั้งสองคนแย่งกินขนมเปี๊ยะกัน

จากนั้นก็เดินไปอ่างล้างมือไปในห้องน้ำ
แล้วก็ล้มฟุบลงไปนั่งกับพื้น
น้องชายผู้เสียชีวิตเลยวิ่งมาตามให้เพื่อนบ้านเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
คุณลุงเฉลิมพรก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อไปเห็น
เห็นผู้ตายนอนหายใจแผ่วเบา
ก็เลยรีบช่วยกันปั๊มหัวใจนานประมาณสิบนาทีแต่ก็ไม่ได้ผล
ผู้ตายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ด้านของร้อยตำรวจเอกสุวินเดชมากรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรโพแก้ว

พร้อมกับเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
รวมถึงที่สำคัญคือเก็บขนมเปี๊ยะที่เหลือไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ส่งศพไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสามพราน
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ